โควิด สิบเก้า นะครับจากการแถลงตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกนะครับแล้วตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย

เสียชีวิตสี่ นะฮะ ใช่ค่ะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายที่สี่ของประเทศไทยนะครับวันนี้ญาตินำไปทำพิธีศพที่วัดแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวนะฮะ ก็เป็นไปด้วยความเรียบง่ายนะครับเพราะในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาก็ขอความร่วมมือกันถ้าจะ
พิธีศพหรือว่าจะมีงานอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คนเนี่ยน้อยที่สุดนะฮะวันนี้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เป็นชายอายุสี่สิบห้าปีที่เสียชีวิตจากอาการปอดติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นำศพไปทำพิธีฌาปนกิจศพที่วัดแห่งหนึ่งในย่านลาดพร้าวนะครับ พิธีก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะครับหลังจากที่ศพ ได้รับการ ส่งมาถึงที่วัด ได้นำเข้าเตาเผาทันทีนะครับก็เหมือนกับที่กระทรวงสาธารณ

ก็แล้วแต่ทางศาสนาค่ะถ้าจะฝังหรือว่าจะเผาก็นำเข้าพิธีทันทีใช่ไม่ต้องเปิดนะครับเนี่ยวันนี้ก็ถูกส่งมาถึงก็ทำพิธีชาปนกิจศพเข้าเตาเผาทันทีนะครับไม่มีการตั้งสวดเหมือนกับงานศพทั่วไปนะครับผู้มาร่วมพิธีก็เป็นครอบครัวมีเพื่อนร่วมงานมีคนใกล้ชิดที่มาแสดงความอาลัยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลที่

ได้ตามปกติ ต่อมาวันที่เจ็ด แล้วก็แปดมีนาคม สามีไปทำงานนะฮะ วันที่เก้ามีนาคมสามีเริ่มมีอาการเพลีย หอบเหนื่อย
วันนั้นก็พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านด้วยการกินยาตามปกติ วันที่สิบสามมีนาคมภรรยาบอกว่าสามีเริ่มมีอาการหนักขึ้นก็คืออาเจียนตัวซีดกินไม่ได้
มีอาการไอ มีน้ำมูกเล็กน้อย แน่นหน้าอกหายใจเหนื่อยหอบ ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาล แพทย์ก็รักษาตามอาการของโรคเพราะปกติสามีมีโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวาน
แต่วันนั้นเนี่ยสิบสามมีนาคมนะต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู สิบสี่มีนาคมสามีของเธออาการดีขึ้นออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาอยู่ห้องผู้ป่วยรวม
วันที่สิบห้ามีนาคม สามีเริ่มมีอาการเหนื่อยหอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันเมื่อแพทย์มาตรวจพบว่ามีอาการปอดอักเสบ
ก็ได้ส่งกลับเข้าห้อง ไอ ซี ยู อีกครั้ง ต่อมาครอบครัวขอให้ตรวจหาโควิด สิบเก้า ด้วยนะฮะ แล้วก็ยินดีจะจ่ายค่าตรวจเองนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้รับการรักษาตามอาการมาเรื่อยๆจนถึงวันที่สิบเก้ามีนาคมผลตรวจออกฮะ แล้วก็พบว่า ผู้ชายวัยสี่สิบห้าปีคนนี้ ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
หลังจากทราบผลแพทย์ก็ได้รักษาอาการ มาตลอดนะครับ ก็รักษาหมดนะฮะ อะไรที่เป็นยาต้านไวรัสฆ่าเชื้อเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
อาการปอดอักเสบที่มีอยู่อาการเบาหวานที่เป็นโรคประจำตัวของผู้ป่วยในขณะนั้นรักษาหมด
จนยี่สิบเอ็ดมีนาคม ยารักษาโรคโควิดสิบเก้าโดยเฉพาะได้ส่งมาถึงที่โรงพยาบาลที่รักษาอาการอยู่เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
ยี่สิบสองมีนาคมช่วงเช้าประมาณตีห้า ปรากฏว่าอาการของสามีเริ่มกำเริบ
ภรรยาบอกว่าสามีได้หยุดหายใจไปหนึ่งครั้งแพทย์ใช้เวลาปั๊มหัวใจอยู่ห้านาที แล้วก็ กลับมาหายใจเองได้นะฮะ
ต่อมาวันที่ยี่สิบสามมีนาคมเวลาประมาณสามทุ่มสามีหยุดหายใจเป็นครั้งที่สองคราวนี้แพทย์ใช้เวลาปั๊มหัวใจนานขึ้นคือเจ็ดนาทีนะฮะ
แล้วก็สามารถ ช่วยคืนกลับมาได้

ทุ่มกว่าคราวนี้สามีเธอหยุดหายใจเป็นครั้งที่สามแพทย์ก็ปั๊มหัวใจอีก
แล้วสามีก็เสียชีวิตลงในเวลาห้าทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบสามมีนาคม เบื้องต้นทางครอบครัวคาดว่า ผู้ที่เสียชีวิตคนนี้นะครับที่เป็นชายวัยสี่สิบห้าปี
น่าจะติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากที่ทำงาน
เพราะว่าเขาทำงานอยู่ในซอยสุขุมวิทย์สิบเอ็ด
เป็นกาด เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
เธอบอกว่าแม้ว่าสามีจะเสียชีวิตแล้ว
แต่ก็ขอขอบคุณคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่าย
ที่ช่วยรักษาสามีเธอจนถึงที่สุด
นอกจากจะรักษาสามีของเธอแล้วยังคอยดูแลมาถึงครอบครัว
สอบถามอาการแนะนำวิธีป้องกัน
ดูแลเรื่องของการกักตัวบุคคลที่เสี่ยง
แม้แต่สภาพจิตใจก็มาช่วยดูแล
สิ่งหนึ่งที่ภรรยาและครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายนี้ยังติดใจ
ก็คือกระบวนการรักษานะฮะ
คือเขาบอกว่ามันอาจจะดูซับซ้อนแล้วก็ล่าช้า
อันนี้ที่ภรรยาเขาบอกนะที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าช่วงแรกเนี่ยที่สามีเริ่มมีอาการป่วย
แต่ว่าทางหน่วยงานรัฐตอนนั้นยังไม่ให้ตรวจเรื่องของโควิด

ทั้งทั้งที่ครอบครัวตอนนั้นก็พยายามบอกว่า
ผู้ชายคนนี้สามีของเธอเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ทำงานเป็นรบพอที่ทำงานอยู่แถวซอยสุขุมวิทย์สิบเอ็ด
อาจจะมีสถงสถานบันเทิงสถานบริการอะไรหรือเปล่าแถวนั้น
แต่เธอสงสัยว่าทำไมหน่วยงานภาครัฐตอนนั้นถึงไม่จัดเข้ากลุ่มเสี่ยง
ทำไมตั้งมาตรฐานกลุ่มเสี่ยงเอาไว้สูงอะไรประมาณอย่างนี้
ไม่อย่างนั้นอาจจะรู้เร็วแล้วก็รักษาเร็วอาจจะทันการอาจจะไม่เสียชีวิต
รวมทั้งกระบวนการรักษาซึ่งหลังจากที่ผลของสามีออกมาตั้งแต่สิบเก้ามีนาคมว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ ก็ไม่มียารักษาโดยตรง ทางโรงพยาบาลต้องทำหนังสือขอยามาจากหน่วยงานรัฐ
อีกสามวันยาถึงมาถึง นะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วเพราะสามีของเธออาการหนักขึ้นเรื่อยทุกวัน
ถ้าขั้นตอนต่างเร็วกว่านี้สามีเธออาจจะไม่เสียชีวิต อันนี้ที่ภรรยาเขาตั้งข้อสังเกตนะ
แต่ว่าในมุมหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่ายาหรือวัคซีนรักษาในโลกนี้มันก็ยังไม่มี
มันก็เป็นยาให้ตามอาการยาต้านไวรัสตามอาการอะไรพวกนี้นะครับซึ่งภรรยาเขาติดใจว่า
ตรวจพบสิบเก้ามีนาคม อีกสามวันทำไมยาถึงส่งมาช้า หรือว่าตอนแรกๆที่ขอตรวจเนี่ยไม่ได้ตรวจ
เดี๋ยวฟังภรรยาของผู้เสียชีวิตก่อนนะครับ
สามีพี่อะทำงานแล้วก็กลับบ้าน ในความคิดพี่พี่คิดว่าน่าจะมาจากลูกค้า
เพราะว่าเขาไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่สั่งสรรค์ปาร์ตี้กับใครไม่เที่ยว
ดังนั้นโอกาสที่เขาจะไปเที่ยวที่อื่นหรือว่าไปติดจากที่อื่นไม่มีนะ
พี่คิดว่าน่าจะติดมาจากลูกค้ามากกว่าที่มาเพราะว่าลูกค้าเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด
ไม่มีไม่มีอาการ ก็ไม่ได้ตรวจ แต่ถ้ามีอาการถึงจะได้ตรวจ
แล้วพอมีอาการปุ๊บได้ตรวจแล้วติดเชื้อแล้วกว่าจะได้ผลรอประมาณสี่วัน
ซึ่งมันไม่ทันการแล้ว แล้วอย่าลืมว่าเชื้อตัวนี้มันค่อนข้างที่จะร้ายแรง
ซึ่งมันทำลายปอดโดยโดยตรงซึ่งทุกคนก็รู้อยู่
ดังนั้นเนี่ยพี่ว่าทางกระทรวงต้องมีมาตรการอันนี้ออกมาใหม่
ไม่มีใครเขารังเกียจเลยแล้วก็มีแต่คนเป็นห่วงว่าติดไหม
ถ้าติดแล้วจะทำยังไงต่อแล้วแล้วจะดำเนินชีวิตยังไงต่อไป
เพราะว่าสามีพี่เป็นเสาหลักสามีพี่พี่แต่งงานกับสามีคนนี้มาเนี่ย
สามีพี่ไม่เคยให้พี่ทำงานเลยแม้แต่วันเดียว
คือผมก็เข้าใจความสูญเสียของภรรยาของผู้เสียชีวิตนะนะ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งพูดตรงว่า เรื่องนี้ต้อง ใช่ค่ะ

แล้วก็ทำความเข้าใจกันให้ดีไม่อย่างนั้นคนทำงานจะเสียกำลังใจ
ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข
หรือว่าทุกฝ่ายที่เขาทำงานเรื่องโควิดสิบเก้าตอนนี้เขาคงทำอย่างเต็มที่แล้วนะฮะ
โรงพยาบาลเอกชนที่ดูแลผู้ป่วยคนนี้
จนกระทั่งพบเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้เนี่ย
ผมว่าต้องไปหาคำตอบนะต้องไปถาม กระทรวงสาธารณสุข
หรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขอาจจะชี้แจงมา
เพื่อให้ภรรยาของผู้ที่เสียชีวิตเขาเข้าใจ
จะได้เข้าใจอย่างมากขึ้นแล้วคนที่ฟังอยู่ทั่วประเทศเนี่ย
เขาจะได้สบายใจ ไม่งั้นมันจะติดใจกัน
ว่าเออทำไมตอนแรกไม่ให้ตรวจทำไมรู้ผลแล้วทำไมยามาช้า
หรือว่า ผู้ที่เสียชีวิตเองโรคประจำตัวเองเขาก็มีเยอะอยู่
หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนะฮะตรงนี้ต้องเอากันให้ชัดเจนนะครับ
ขณะที่ลูกของผู้ตายนะครับบอกว่าพ่อเป็นคนขยันเป็นเสาหลักของครอบครัว
ทำงานคนเดียวเลี้ยงดูทั้งครอบครัว
เมื่อไม่มีพ่อแล้วครอบครัวก็ลำบากแต่ก็ต้องเดินหน้าต่อนะฮะ
เดี๋ยวฟังนะฮะลูกชายลูกที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
พอเรารู้ว่าพ่อได้รับเชื้อเราเราตกใจแล้วก็พยายามหาสาเหตุว่า
คุณพ่อเนี่ยเกิดเกิดมาด้วยจากจากเหตุอะไร แล้วก็พยายามไล่เลียงลำดับเหตุการณ์
ว่าคุณพ่อไปไหนมาบ้างเราจะทำยังไงต่อถ้าตอนในในวินาทีที่ไม่มีคุณพ่อแล้ว
เราคงทำได้แค่ทำใจมีสติกับทุกอย่างที่เรากำลังจะทำ
คุณพ่อชอบบอกเตยว่าชอบบอกเราเองว่าชอบบอกทุกคนในครอบครัวว่า
มีสติให้มากที่สุดนะลูก ถ้าลูกมีสติ ลูกจะทำทุกอย่างได้ดี
คุณพ่อจะชอบพูดอย่างนี้มาตลอดที่สอนพวกเรา เราก็จะต้องเอาสิ่งที่คุณพ่อบอกเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิต เพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่าทำงานมาด้วยกันยี่สิบปีนะครับผู้ที่เสียชีวิต เขา
บอกว่าความจริงแล้วเป็นคนแข็งแรงมากๆนะฮะ เป็นคนตัวสูงใหญ่ไม่เคยรู้ว่ามีอาการป่วยอะไรมาก่อนนะครับ ก็ตกใจเหมือนกันที่สุดท้ายแล้วมาเสียชีวิต
การติดเชื้อโควิดสิบเก้า โอ้แข็งแรงมากครับคือโดยโดยอาชีพของเขาเนี่ย เอ่อเท่าที่ผมเห็นคาตาเนี่ยก็คืออย่างฝรั่งตัวสูงสูงเนี่ยสูงประมาณสองเมตรอาชีพเขาเป็นกาดนะครับคือเวลามีเรื่องมีราวเนี่ย ฝรั่งสูงสองเมตรเนี่ยก็ล็อก ลอยออกจากร้านสบายๆแต่ว่าแกเป็นโรคประจำตัว โรคประจำตัวช่วงหลังที่แกเป็นก็คือเบาหวาน ครับ
เปอร์เซ็นต์การการเป็นจนถึงชีวิตเนี่ยก็จริงๆน้อยมากครับ ผมผมยังไม่อยากเชื่อเลยบอกตรงๆว่าว่าจะเกิดขึ้น เพราะว่าแกแข็งแรงจริงๆแกแข็งแรงมากครับ
หลังจากที่มีพิธีชาปนกิจศพเสร็จนะครับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้มาพ่นยาฆ่าเชื้อรอบๆบริเวณพื้นที่เมนเผาศพนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ก็เพื่อความสบายใจของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะฮะของพระภิกษุสงฆ์ในวัดท่านด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ของวัดบอกว่าพอทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าจะขอนำศพผู้เสียชีวิตมาชาปนกิจที่วัดแห่งนี้ ทีแรกยอมรับว่าก็รู้สึกกลัวอยู่บ้างนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็มาแนะนำมาอธิบายขั้นตอนต่างๆ ในการป้องกันเชื้อโรค เจ้าหน้าที่แจ้งว่าศพของผู้เสียชีวิตผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อมาแล้วมีวิธีการบรรจุศพที่ปลอดภัยมีการพ่นฆ่าเชื้อหลังเผาศพด้วยก็เลยสบายใจขึ้น แล้วก็สามารถทำพิธีให้ได้นะฮะ ก็จะมีบางอย่างเท่านั้นที่ไม่สามารถทำได้

อะไรเขามาแจ้งแล้วเราก็ หายกังวลอะเขาบอกว่าคนตาย แล้วพนันเขาจะกำจัดเชื้อไปแล้วก็ให้ระวัง พวกญาติพวกอะไรเท่านั้นเอง ส่วนผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า อีกหนึ่งรายนะคะที่เมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงเอาไว้รายนี้เป็นผู้ชายอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วก็มีอาชีพขับรถรับส่งนักท่องเที่ยวสัมผัสใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวชาวจีน ทางครอบครัว
แต่สุดท้ายแล้วทางครอบครัวนี้ติดต่อวัดได้แล้ว
มีวัดที่รับประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ผู้เสียชีวิตรายนี้ชื่อว่านายเอกสิทธิ์ตันแดงอายุเจ็ดสิบปีนะคะ
วัดใหม่ลำนกแขวกย่านนิมิตรใหม่
ก็รับประกอบพิธีทางศาสนาให้กับนายเอกสิทธิ์นะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปไปคุยกับลูกชายของผู้เสียชีวิต
นายกัมพลตันแดงก็บอกว่าได้หารือกับทางวัด
และตัวแทนชุมชนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ สรุปแนวทางการจัดงานศพตรงกันแบบนี้นะคะว่า
จากที่จะมีการชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมตามกำหนดเดิม
ก็จะเลื่อนหนึ่งวันจะสวดพระอภิษฐรรมเพียงแค่คืนเดียวก็คือเมื่อคืนนี้
และชาปนกิจวันนี้เลยเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
อันนี้คือโพสต์ที่เขาแจ้งไว้เมื่อวานนี้สำหรับกำหนดการการสวดอภิษฐรรมศพเนี่ยนะคะ
ก็จะลดเหลือการสวดอภิษฐรรมศพแค่คืนเดียวและชาปนกิจเลยวันนี้ค่ะ
ตอนแรกที่จะใช้เวลาทำพิธีทั้งหมดสามวัน รวมวันเผาด้วยนะครับ
ก็ ที่จะสิ้นสุดวันที่วันพฤหัสก็เหลือสองวัน
ก็เป็นเมื่อวานที่ สวดทำพิธี เรียบร้อยแล้วก็คือ
เหลือวันนี้ก็เหลือเป็นเผาเลยก็เป็นสองวัน ก็คือว่าทางทางทางกรรมการพวกนั้นก็
เขาก็หาทางออกให้เราทั้งสามฝ่ายเลยก็มันก็เราก็ต้องแบบว่าเซฟตรง
ตรงทั้งตัววัด แล้วก็ทางชุมชนด้วย เราต้องเข้าใจทางทางทางสามฝ่ายนะครับ
การจัดงานศพก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายค่ะมีแค่สมาชิกในครอบครัวเท่านั้นนะคะ
พิธีชาปนกิจก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายเมื่อช่วง สิบเจ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
ของชำรวยที่มอบให้ก็คือเจลแอลกอฮอลล้างมือ จะได้สามารถนำกลับไปใช้ต่อได้
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านจำนวนนึงค่ะที่รู้ข่าวว่าจะมีการนำผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแล้วเขารู้สึกกลัวที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนะคะ
ว่าชาวบ้านบางส่วนเขาก็ไม่สบายใจก็เลยไปบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือทางเขตนะคะ
ให้มาดูแลหน่อยทำความสะอาดหน่อยวันนี้ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้วัดนะคะ
นี่เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ที่ไปทำความสะอาดให้ นางบุญธิดาอัคราอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งแถวนั้นก็บอกว่าตอนแรกก็ตกใจแล้วก็กังวลใจ
แต่พอรู้ข้อมูลก็ไปคุยกับชาวบ้านด้วยกันก็เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วว่าศพไม่สามารถแพร่เชื้อโควิดสิบเก้าได้ทางวัดทางสำนักงานเขต
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มาให้ข้อมูลตอนนี้สบายใจมากขึ้น
ก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วนะคะสิ่งที่ชาวบ้านทุกคนต้องตระหนักมากที่สุดตอนนี้คือการป้องกันตัวเองมากกว่า
จากการระบาดของโควิด สิบเก้า และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
สิ่งที่ต้องใส่ใจก็คือต้องดูแลสำหรับคนที่ไปร่วมงาน
ต้องมีมาตรการการยืนห่างกันการใส่หน้ากากอนามัยต้องดูแลตรงส่วนนี้มากกว่าค่ะ
ก็เฉยอะค่ะทีแรกก็มีมีตกใจบ้างแต่ว่า
เขาก็ให้ข้อมูลว่าทีมแพทย์เขาก็ป้องกันเป็นอย่างดี
หลายชั้นฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เฉยอะค่ะอย่างหนึ่ง
เราต้องป้องกันตัวเองให้ดีอย่างนี้
เราก็ต้องมีเซฟของเราล้างมือบ่อย
เราเคยใช้ชีวิตประจำวันอย่างนี้เราก็ต้องใช้ปกติ
เราก็ต้องทำมาหากินเราจะไปวิตกเกินเหตุก็ไม่ใช่
นี่นะคะการทำความเข้าใจการให้ข้อมูลที่ถูกต้องก็เลยสำคัญมาก
เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ นายอนุชิตสุขแสนถาวรอายุ สี่สิบแปด ปีก็อยู่ในแถวแถววัดใหม่ลำนกแขวกนี่แหละค่ะก็บอก ครับ
ว่าตอนนี้คนในพื้นที่เข้าใจดีแล้วแต่ก็เป็นห่วงคนที่ไปร่วมงานศพ
เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันเยอะอย่างนี้นะคะ
ก็ต้องระวังตามมาตรการที่ทางภาครัฐแนะนำมาค่ะ
เรื่องคนที่มาร่วมงานญาติพี่น้องอะไรเนี่ยอาจจะแบบมาติด
มีไหมแต่แต่ก็ไม่ได้กังวลเยอะนะแต่ก็แบบป้องกัน
หมายถึงว่ากังวลในลักษณะที่เราเตรียมความป้องกันตัวเองอะเนาะ
ไม่ได้กังวลแบบมันจะแพร่ไหมมันจะอะไรไหมขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ว่าเขาจะติดโดยไม่รู้ตัวนะไม่ได้ว่าเขาเป็นหรือเปล่านะ
แต่เขาอาจจะเป็นโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาสู่ชุมชนรอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

แต่พอเราคุยกันไปสักพักมันก็เริ่มแบบ
ก็เริ่มขี้คายก็เริ่มแบบทำความเข้าใจได้เนอะ

อืมก็ต้องป้องกันตัวเองจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มากกว่านะคะ

ทีมข่าวของเราได้ไปคุยด้วยนะคะเขาก็บอกว่า
พอมีข่าวออกมาเนี่ยพอเห็นชาวบ้านไม่เข้าใจ
กลัวว่านำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนี้
แล้วโอ้โหเชื้อโรคมันจะกระจายไหมเนี่ยนะคะ
ปะเลอเองบอกว่า คืองานของสับปะเลอเองเนี่ยเป็นงานที่เสียสละนะ
คือล่าสุดเนี่ยภรรยาของเขาถูกสั่งพักงาน
เพราะกลัวติดโควิดสิบเก้าจากการเผาศพผู้ที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วมาเผาศพที่นี่
กลายเป็นว่าผลกระทบไปตกที่ภรรยาของสับปะเหลอ
ภรรยาถูกพักงานเฉยเลยสับปะเลอบอกบอกโอ้โหแย่เลยอะ
คือที่ทำงานรู้ว่าเป็นภรรยาของสัปเหร่อที่ ที่เผาศพของผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ทั้งที่เขาก็บอกกันว่าศพไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว
ใช่ก็ย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยนี่คือความไม่เข้าใจแล้วมันเกิดปัญหา
ปะเหลอเลยยืนยันบอกว่าโอ้โหหลายปีมาเนี่ยนะ
ไม่ว่าจะเป็นศพผู้ป่วยที่เสียชีวิตด้วยโรคอะไรก็ตาม
ปะเหลอเองเขารู้ตัวว่าเขาต้องป้องกันตัวเองยังไง
การแต่งตัวอุปกรณ์เขามีหมดอยู่แล้ว
ไม่ได้ป้องกันเฉพาะผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะ
ก็เลยอยากจะให้สังคมรอบข้างเข้าใจเขาด้วยเข้าใจภรรยาเขาด้วย
ตอนนี้เป็นห่วงภรรยาถูกสั่งพักงานนะคะ ผลกระทบจากลูกเมียหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยฮะอย่างเช่นแฟนพอเห็นปุ๊บ ก็สกัดเลยว่าไม่ให้ไปทำงานกลัวติดจากเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ ในเมื่อเราก็ป้องกันทุกอย่าง
เอาศพมาคือเราวางแผนทุกอย่างแล้ว safety อุปกรณ์ก็ครบทุกอย่างครับแม้กระทั่งเขตก็ให้ความร่วมมือทางวัดทางพระทางอะไรแล้ววางแผนไปหมดแล้วครับ แต่ว่าสังคมไม่เข้าใจเราเลยครับ ใช่ครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหมือนกับ เราอะนำเชื้อโรคมาหรืออะไร

พูดตรงเลยบางทีก็เห็นเราเหมือนแบบ

บางทีแบบวิ่งหนีหรือว่าจะเล่นหรือจะจริง
อะไรอย่างนี้มันไม่สมควรใช่ไหมของพวกนี้
ทำดีที่สุดแล้วครับเพื่อสังคมเพื่อประเทศ
ช่วยอะไรใช่ไหม เพื่อศาสนา

ทั้งพี่สับปะเลอแล้วก็ภรรยาเลยเอ๊ะ

ต้องให้คุณหมอกระทรวงสาธารณสุข

ว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้จะได้เข้าใจกัน
อย่างนั้นอ๋อเป็นภรรยาของสับปะเลอ
ที่ทำศพของคนที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าใช่ไหม

งั้นบอกที่ทำงานว่าเปิดดูไทยรัฐนิวโชว์
ไทยรัฐทีวี ใช่ไหมจะได้เข้าใจขึ้น